ไม่เจอไม่เจอกองไฟไม่เจอเลย ผมเรียก จน
เสียงแงบเสียงแห้งจน แล้วก็ยิงปืนแก๊ปไปสิบกว่า
นัด เรียกหาก็ยังไม่ได้ยินไม่รู้ว่า เขาจะตื่น
เสียงปืนเขาคนอย่าง ลูกเนี่ยมัน ไปไหนได้ไม่
เร็วหรอกครับมันค่อยไปเพราะว่าคนไม่สมบูรณ์เนี่ย
เขาไม่สมประกอบกับเขา หูก็ไม่ค่อยดี
ผมพายเรือขึ้นมาจากบ้านเนี่ยขาขึ้นมาน่ะ
ประมาณสองทุ่มครึ่งสองทุ่มกว่าเนี่ยมาถึงจุด
จุดเนี้ยประมาณสี่ห้าทุ่มแล้วทีนี้เดินขึ้นตามคลอง
มาเลาะตามคลองมาเรื่อยเรื่อยเนี่ยแล้วทีนี้คนหลังก็
ผมเหนื่อยนะเดี๋ยวผมขอพักก่อนนะได้เดี๋ยวไป
อีกหน่อยหนึ่งก็ไต่ตามก้อนหินเนี่ยไป แล้วก็แวะจาก
คลองเนี้ยห่างประมาณสักสามสี่สิบเมตรแค่นั้นเอง เพื่อ
จะให้ใกล้น้ำที่สุดเพื่อเขาจะลงมาเอาน้ำกินได้
ง่ายกลางคืนผมนอนข้างบนเช้าผมตัดลงมาหาคลอง
นี่ผมก็ร่องคอลงมาหาเขาแล้วมันไม่เห็น
น้องเขาอยู่เป็นปางเป็นเพลิงแล้วผูกเปรย์อยู่ที่เก่า
นะครับ มีก่อกองไฟไหมครับมีครับเคยหลงผมให้รออยู่
ถึงสองวันแล้วผมกลับไปหาเขาเขาก็อยู่ที่เก่า
ก่อนที่ผมจะออกไปผมสั่งว่าลุบก่อนกูมามึงจะไปไหน
นะต้องอยู่ตรงนี้ห้ามไปไหน แล้ววันเกิดเหตุล่าสุด
นี่เราได้สั่งเขาไหมครับ สั่งครับ เขาว่ายังไงครับ เขา
จะเป็นคนที่รู้ นอกจากคนอื่นที่ไม่รู้อาจจะลบหลู่
แต่ถ้าลบหลู่โดยไม่รู้นะก็ไม่ผิด ในป่าครับปู่ย่า

มันมันหาทางกลับไม่เจอหรือว่ายังไง
มันต้องมุ่นไปเอาเองครับ ฟันเลาะ
ฟันเอาเอง มันบ่มีทางลอยคนเลยครับ จะกลับไปข้างในก็บ่มั่นใจ
เราตามคณะเขาไม่ทันรู้ว่ามันแตกออกไปไง เขากระจายกันหาอยู่แล้วครับ
แล้วเข้าไปแล้วเราหาทางกลับไม่เจอ ฮะ กลับมาก็
เปอร์เซ็นต์ที่จะเจอคนนี่น้อยอะครับ